รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป

มาเปิดศึกในยกที่สองของ

มุมน้ำเงินนักสู้หนึ่งสมัยน้องยุ้ย
บางทีเจอนางรำสวยกว่าก็หนีไปหนูก็

ก็อยากจะขอเป็นคนถัดไป รักเธอไม่คลายสุดหัวใจสุดหัวใจ
ยุ้ยกับเบน ร้อง
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
กติกาการแข่งขันนักสู้ชิงล้านทั้งสองคนที่มาประชันกัน
จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำตามเนื้อเพลงเพื่อสะสมเงินทุนร่วมกัน
ตามลำดับขั้นร้องถูกอยู่ต่อร้องผิดกลับบ้าน
และเงินทุนที่สะสมมาจะตกเป็นของผู้ที่ร้องถูก
หากร้องผิดทั้งคู่แบ่งเงินทุนสะสมกันคนละครึ่ง
ร้องถูกต้องครบสิบเพลงรับไปเลยคนละหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยคนละสองในสามแผ่นป้าย
ตลอดการแข่งขันตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่
ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลงและเพลงเก่งของคุณ
ของเราแล้วก็เป็นแฟนๆของไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้นะครับแน่นอนที่สุดเรามีนัดกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์สองวันเลยนะครับ
เวลาเดียวกัน สิบแปดนาฬิกาตรงหลังเคารพธงชาติแล้ว
กับรายการร้องได้ให้ล้านนัก สู้นักสู้ชิงล้าน
ยอดของความสนุกสนานนะครับเป็นการประชันความแม่นยำ
ในเรื่องของเนื้อเพลงนะครับผ่านบทเพลงลูกทุ่งนะครับโดยมีนักสู้สองคน
จะขึ้นมาบนเวทีเพื่อชิงเงินล้านจากทางรายการของเราครับผม
แต่ถ้าเกิดร้องถูกต้องทั้งสองท่านไปจนถึงยกที่สิบ
เพลงที่สิบก็รับไปเลยคนละหนึ่งล้านบาทสองคนรวมเป็น
สอง ล้าน บาท สอง ล้าน บาท
นักสู้ชิงล้านวันนี้เป็นการสู้กันของ
มุมแดงคุณเบนส์ผู้ท้าชิงที่จะมาชิงเงินทุน

พบกับมุมน้ำเงินนักสู้หนึ่งสมัย
มาเปิดศึกในยกที่สองของทั้งคู่กันครับ
สวัสดีครับ

ข้างผมนี่คือเบนส์นะครับ
ทางด้านติดกับคุณเป๊กกี้ก็คือน้องยุ้ย

มีเงินเป็นทุนเดิมอยู่แล้วจากรอบที่แล้ว หนึ่งหมื่น บาท
ชนะมานะ ครับมีอยู่แล้วส่วนตัวไม่เกี่ยวกับใครนะครับ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ค่ะ
สะสมร่วมกันตอนนี้มีหนึ่งหมื่นบาทนะคะ
วันนี้ทั้งคู่มากับครอบครัวซึ่งน่ารักมากเลย
คุณยุ้ยนะมากับคุณแม่นะคะคุณแม่แยง
แล้วก็พี่ชายที่หาตัวจับยากนะคะคุณพี่บอมนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ
เบ้นนะครับก็มากับครอบครัวเหมือนกันนะครับ
ก็มีคุณแม่ก้อนนะครับแล้วก็สามีคุณเจ้า
แล้วก็ลูกนะครับน้องเชอเบลนะครับหลับอยู่ตอนนี้
สวัสดี ครับ สวัสดีค่ะ
เป็นไงครับทั้งสองท่านไปฝึกซ้อมอะไรกันมามั่งครับเนี่ย

เลี้ยงลูกไปด้วยก็ร้องเพลงให้ลูกฟังทุกวันเลยค่ะ
นี่ระหว่างเสียงเรากับเสียงยุงเสียงไหนมันโอเคกับการคุณเบนซ์
ยุงก็วี่หนูก็ร้องแซงยุงเลยค่ะ
เบ้นได้ฟังเรื่องราวของยุ้ยไปแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับ
ชีวิตก็ลำบากเหมือนกันเลยเนาะ
แต่เราก็ต้องสู้ ต่างคนต่างสู้อะค่ะ

ไลน์คุยกันบ่อยค่ะให้กำลังใจกันตลอด

เอาเหรอฮะ

เพื่อนกันแล้วแอดไลน์แล้วก็ไลน์คุยกัน
คุยอะไรกันบ้างมีเลขเด็ดอะไรไหมเธอ

ไม่ค่ะส่วนมากหนูจะเป็นคนโทรไปคุยกับน้องเชอเบลค่ะ

ยุ้ยเห็นพี่เบ้นแล้วเป็นไงมั่งครอบครัวเขา
สงสารน้องเชอร์เบลค่ะ

ก็อยากจะให้กำลังใจว่าเราจะสู้ไปด้วยกัน
จับมือกันไปให้ถึงคนละหนึ่งล้านนะ
ถ้าทำได้จริงรบกวนยืมคนละแสนแล้วกันนะฮะ

เอิ้นเอ่ยเรื่องเงินว่าหันหนีเลยนะ

ก่อนจะเข้าสู่การแข่งขันเนาะ สู้ๆนะ นี่ เปิดศึกในยกที่สองด้วยน้องยุ้ยนัก

สมัย สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาววันภาพร นามสกุลจันงาม ชื่อเล่นชื่อยุ้ย อายุ สิบเจ็ด ปี อยู่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ วันนี้สู้แน่นอนค่ะ
ยุ้ยสาวน้อยคนขยันผู้ฝ่าฟันเพื่อครอบครัวทำทุกอย่างด้วยความตั้งใจครอบครัวของเธออยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่คน
ที่บ้านอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่คนค่ะ มีพ่อ มีแม่ มีพี่ชาย แล้วก็หนูค่ะ
พ่อชื่อตีอายุ สี่สิบ ปีค่ะ แม่ชื่อแยงอายุ สี่สิบสี่ ปี ส่วนพี่ชายชื่อบอมอายุ ยี่สิบสอง ปี คนสุดท้ายหนูเองค่ะ
ครอบครัวของเธอประกอบอาชีพรับจ้างปั้นพระพุทธรูป ซึ่งกว่าจะได้พระพุทธรูปแต่ละองค์ต้องใช้ทั้งความสามารถ ความพยายาม และความอดทนเป็นอย่างมาก
จากการทำงานอย่างหนักส่งผลให้สุขภาพของคุณพ่อและคุณแม่ของเธอไม่แข็งแรง
และอีกคนที่น่าเป็นห่วงไปไม่แพ้พ่อแม่หนูเลยนะคะ คือพี่ชายของหนูเองค่ะ ตั้งแต่ตอน
เด็กๆคุณหมอบอกว่าพี่ชายเป็นโรคสมาธิสั้นค่ะ สมองช้า เป็นห่วงค่ะ กลัวเดินออกไปไกลๆอย่างเงี้ยนะคะแล้วหาไม่เจอเขายิ่งเป็นคนหาตัวยากอยู่ด้วย เวลาเขาไม่กลับมาก็เป็นห่วงค่ะ
เมื่อความเป็นอยู่ขัดสน สมาชิกในครอบครัวเหลือเพียงเธอคนเดียวที่แข็งแรง เธอจึงคิดจะขายแรงงานด้วยการรับจ้างล้างจาน รับจ้างถอนหญ้า และอีกอาชีพที่เธอไม่เคยคิดจะทำ เพราะความที่เป็นคนขี้อาย แต่ก็ตัดสินใจทำ

มีคนเข้ามาหานางลำเหรอเราก็ไม่เห็นแววอะไรในตัวยุ้ย

พวกพี่ที่เขาทำแล้วเขาได้ทิพย์ได้เงินเยอะอย่างนี้ค่ะ

เป็นคนที่ชอบงานแบบนี้อยู่แล้วชอบแสงชอบสี
รอบนี้พี่กำนันเหมารอบนี้พี่กำนันเหมา

อันนี้ลำวงหรือว่าต้อนไก่เข้าล้าวจ๊ะ

แล้วตอนนี้กล้าแสดงออกแล้วภูมิใจไหมคะ?

ช่วยครอบครัวได้เยอะค่ะ

ก็ไม่เท่าไหร่ค่ะเดือนหนึ่งมีสักสองสามงาน
ณตอนนี้ใช่ไหม ณตอนนี้เป็นงานอะไรซะส่วนใหญ่ เหรอ
ส่วนใหญ่ที่ทำน่าจะเป็นถอนผักค่ะถอนผักถอนหญ้า
ถอนผักถอนย่าแล้วเวลาไปลำล่ะเป็นงานบวชหรือว่า

เป็นงานวัด ก็งานวัดก็ยังพอจัดได้อยู่ งานวัดค่ะ
คนมาเที่ยวเยอะไหมมาโค้งลำเยอะไหมคะ
มีแบบมายืนจองไว้ไม่ได้ไม่ได้ใครมาก็เขี่ยทิ้งไม่ได้
ไม่ได้คนนี้จองคนนี้จองค่ะ จองแต่ยังไม่โค้ง
ใช่ค่ะบางทีเจอนางรำสวยกว่าก็หนีไปหนูก็
อ้าวตะกี้จองเราไว้นี่ เอาแล้วอย่าง
สาวขี้อายอย่างเราเวลาเจอแบบลูกค้าแบบเอาจองเราไว้แล้วเราหนี
แล้วเราทำไงอะ ก็ไม่สนใจค่ะหนูมีคนโค้งเยอะค่ะ
นี่ นะ แหมปกแต่ก่อนเนี่ย มีคนโค้งเยอะ
เป็นคนขี้อายแล้วมาทำแบบนี้มันมันยากไหม สำหรับหนูนะคะ
กว่า กว่าจะเลิกอายได้นี่ก็ยากอยู่ค่ะต้องต้องมีเพื่อนอยู่ข้างๆตลอด
ไม่งั้นอายเต้นไม่ออกแรกๆ ที่ไปงานคือนั่งกอดกระเป๋าเลยค่ะอืม
เพื่อนชวนไปกินข้าวก็ไม่ไป ตอนนี้มีฉายาอยู่ในวงก็คือน้องอูดค่ะ
น้องอูดทำไมฮะอูดมันเป็นยังไงอูด

เขินไม่กล้าลุกไปกินอย่างนี้หรอคะเขิน
แล้วตอนนี้พอหายเขินแล้วเป็นไงฮะกี่จาน

เห็นบอกว่าที่จะต้องแบบว่าสลัดความอายให้เร็วเลย
เพราะว่ามีความภาคภูมิใจด้วยที่ได้ไปหาเงินเพื่อมาหล่อเลี้ยงครอบครัวใช่ไหม

ภูมิใจขนาดไหนกับอาชีพนางรำคะยุ้ย
ตอนแรกหนูไม่คิดว่าหนูจะได้เงินมาให้ครอบครัวเยอะขนาดนี้วันแรกที่ไป
พอเห็นแม่ยิ้มเห็นพ่อยิ้มเห็นทุกคนดีใจที่หนูทำงาน
แล้วก็ไม่ขี้อายไงคะหนูภูมิใจในตัวเองมากเลยค่ะ
ที่หนูอายุแค่นี้แล้วหนูเลี้ยงพ่อกับแม่ได้ค่ะ
ที่บ้านทำอาชีพอะไรคะยุ้ยคะคุณพ่อคุณแม่ทำอะไร?

เห็นบอกว่าอาชีพนี้มันรายได้มันไม่ค่อยโอเคนะช่วงนี้
เนื่องด้วยบางทีคนออเดอร์มาแล้วก็ไม่มารับของบ้าง
ทุกอย่างมันติดขัดไปหมดนะช่วงนี้เนื่องด้วยเศรษฐกิจมันไม่ดี
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยอาชีพนี้ยังแบบว่าทำให้คุณพ่อคุณแม่
มีโรคประจำตัวมาด้วยมันส่งผลอะไรบ้างกับการ

บางทีพ่อยกไม่ไหวแม่ก็มาช่วยยกอย่างนี้ค่ะ

ตอนนี้เวลาเดินเหินคุณพ่อเป็นยังไงบ้างอาการ

จะเดินไม่ค่อยถนัดขาข้างนี้จะเล็กข้างหนึ่ง

ก็จะปวดตามข้อปวดอะไรแบบนี้
คือคุณพ่อก็ไม่เต็มร้อย

ตอนนี้คนที่แข็งแรงในบ้านที่สุดก็คือยุ้ย
ที่เป็นเสาหลักของครอบครัวอยู่นะคะ
แล้วยุ้ยเองล่ะมีความฝันอะไรบ้าง
หนูไม่เคยมีความฝันของตัวเองเลยค่ะ
อยากให้แค่ครอบครัวพ่อกับแม่สบายแค่นั้นค่ะ

ถ้าอยากให้สบายก็ต้องร้องให้ได้ครบสิบเพลงค่ะ
วันนี้ต้องสู้และฝ่าฟันกันไปกับคุณเบ้นค่ะ

ยกที่สองนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสองหมื่นบาท
อินโทรยกที่สอง ของยุ้ยมาเลยครับ
อืม ยังไงครับ

สมัยหนูเด็กๆมั้งคะ

ค่ะ ไม่ต้อง ไหวค่ะ พอไปไหว พอไปไหวนี่ก็เป็นข่าวดีนะคะ ถือว่าเพลงนี้ก็เข้าทางเรา อยากได้กำลังใจจากคุณแม่ไหมฮะครับ ค่ะนะ
แม่ก็ขอให้หนูทำให้เต็มที่ที่สุดแล้วจะแพ้จะชนะก็ต้องสู้ให้เต็มที่ลูก
จะแพ้จะชนะก็ต้องสู้ให้เต็มที่ นะคุณแม่นะ
นะครับแต่ถ้าไม่มั่นใจนะครับเราก็มีตัวช่วยให้สามตัวช่วยนะครับตลอดการชิงล้านของยุ้ยกับน้องเบนนะครับ

แล้วในยกที่สองนี้นะครับยุ้ยครับตัวช่วยจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

เงินทุนสะสมมูลค่า สองหมื่น บาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
ยกที่สองเพลงมาครับ
อยากมีสิทธิ์ห่วงเมื่อเห็นเธอควงคนอื่น
เจ็บช้ำกล้ำกลืนต้องนอนสะอื้นดี

รักเธอค่ะรักเธอค่ะ

ดีตรงไหน

หรอกนะ

ก็อยากจะขอให้รักเธออยู่คู่ฟ้า
แต่หากวันไหนรักเธอไม่สมปรารถนา
บังเอิญเลิกราช่วยมาจ้องตาฉันที
ก็อยากจะขอเป็นคนถัดไป
ไม่มากใช่ไหมฉันขอเธอเพียงเท่านี้
กว่าจะลืมเธอคงใช้
เวลาหลายปี
ถ้าฟ้ายินดีคงมีโอกาสแลกใจ
ไม่เคยจะคิดจะแช่งให้ใครเลิกกัน
ประตูสวรรค์จงอยู่ในนั้นเรื่อยไป
จะไม่รบกวนให้เธอต้องวาวุ่นใจ
จะขอเป็นยามเฝ้าหน้าประตูได้ไหม
ร้องไห้วันใดให้ฉันดูแลใจเธอ

เป็นคนถัดไป

ไหมฉันขอเธอเพียงเท่านี้
กว่าจะลืมเธอคงใช้เวลาหลายปี
ถ้าฟ้ายินดีคงมีโอกาสแลกใจ
ไม่เคยจะคิดจะแช่งให้ใครเลิกกัน
ประตูสวรรค์จงอยู่ในนั้นเรื่อยไป
จะไม่รบกวนให้เธอต้องวาวุ่นใจ
จะขอเป็นยามเฝ้าหน้าประตูได้ไหม
ร้องไห้วันใดให้ฉันดูแลใจเธอ
ร้องไห้วันใดให้ฉันดูแลใจเธอ นะครับจบ ไปแล้วเพลงยกที่สองครับของ ยุ้ยนะครับเหมือนไม่ได้มาแข่งเลยนะเหมือน ฟังสบายนะคะค่ะ
ร้องโชว์ ใช่แล้วมีผมหน้าม้าด้วยมองในกล้องแวบๆนึกว่าคุณตั๊กแตนชลดาเลย เสียงก็แบบหวานมากเลยค่ะ เพราะจังเลยค่ะทุกคนมีความสุขกับเพลงที่ยุ้ยร้องมากยุ้ยร้องเพราะไหมคะเนี่ย
ร้องถูกทุกคำไหมคะถ้าร้องถูกยกสองนิ้วค่ะยกสองนิ้ว

เขาแกะสลักมาค่ะ
แกะสลักรองเท้า รีบโชว์
รีบโชว์ไก่ชนค่ะไก่ชน

เป๊กซื้อไปแล้วคู่หนึ่งในห้องแต่งตัว

ขายสิแล้วก็เดี๋ยวพี่บอมก็ไปแกะใหม่ไงคะ

ทำขายคู่ละสองร้อยสมมุติว่าใครแบบว่าชื่นชอบ

ตอนนี้ตากล้องในสตูจดกันยิกเลยนะฮะ
จะอุดหนุนรองเท้านะ ใช่อุดหนุนได้นะคะถ้าเกิดใครชื่นชอบนะคะ ไปอย่างอื่น
เรียกว่าเป็นความสามารถพิเศษของเขานะครับก็หารายได้ให้กับครอบครัวด้วย
เบาใจแล้วส่งไม้ต่อไปให้กับพี่เบ้นค่ะ

เชิญเลยครับ
ร้องได้ราบรื่นดีไม่มีสะดุดเลยจริง
นักสู้หนึ่งสมัยของเรา
ช่วงหน้าเป็นคิวของผู้ท้าชิง
จะขึ้นเวทีมาร้องสู้แล้ว

ไม่ได้กลัวครับแต่เกรงใจครับ รักเธอไม่คลายสุดหัวใจสุดหัวใจ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน นักสู้ชิงล้าน มุมแดง
คุณเบนส์ผู้ท้าชิงที่จะมาชิงเงินทุน

ชื่อเล่นชื่อเบนซ์อายุ ยี่สิบสาม ปี

ค่ะ คติประจำใจของหนูนะคะ
ท้อไม่ได้คนข้างหลังรออยู่ค่ะ
ครอบครัวของเธออาศัยอยู่ที่จังหวัดชนบุรี
มีเพียงสามีของเธอที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการทำมาหาเงินเข้าบ้านเพียงคนเดียวเท่านั้น
บ้านหนูอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่คนค่ะ
มีแฟน แฟนชื่อเจ้า อายุ ยี่สิบห้า ปี แฟนทำอาชีพค้าขายค่ะ
ขายกับข้าว ขายไก่ย่างปลาย่างค่ะ
คนที่สองก็คือหนูนะคะ หนูก็ไม่ได้ทำอะไรก็เลี้ยงลูกสาวค่ะ
ส่วนคนที่สามก็คือลูกสาวหนูค่ะ ชื่อน้องเชอเบล อายุ เก้า เดือนค่ะ
คนที่สี่นะคะ ก็คือแม่ของหนูค่ะ แม่ชื่อก้อน แม่อายุ ห้าสิบสาม ปีค่ะ
แม่เจ็บหัวเข่าค่ะนึกจะเจ็บก็เจ็บจี๊ดขึ้นมาเลยค่ะบางทีก็ล้มค่ะ
ก็ทำให้หนูไปทำงานไม่ได้นะคะก็เป็นห่วงทั้งแม่แล้วก็ลูกค่ะ
รายได้เพียงทางเดียวของครอบครัวมาจากการขายกับข้าวไก่ย่างและปลาย่าง
ที่สามีของเธอใส่ในรถเข็นแล้วเอาออกไปเร่ขายตามที่ต่าง
วันไหนที่แฟนขายไม่ได้นะคะ ก็จะกลับมาก็แบบทำไงดีเราขายของไม่ได้
แล้วของที่เหลือจะเอาไปทำอะไร มานั่งมองหน้าลูก อดทนเพื่อลูกนะ
อย่าท้อนะ เราต้องอยู่ด้วยกัน
นอกจากปัญหาเรื่องการทำมาหากินแล้วปัญหาที่หนักที่สุดก็คือ
บ้านที่อยู่ทุกวันนี้นะคะ เป็นบ้านเช่าค่ะ ทั้งซอยไม่มีน้ำประปาเลยค่ะ
เวลาจะใช้น้ำนะคะก็ต้องเอารถเทศบาลมาลงค่ะ
ก็จะมีสายต่อไปทางหลังบ้านของเราค่ะ ก็จะใช้น้ำนี้ในกิจวัตรประจำวันค่ะ
น้ำที่ต้องอยู่ในแท้งปูนเมื่อปล่อยทิ้งไว้นานวันเข้าก็จะเกิดลูกน้ำและเติบโตกลายเป็นยุง
ยุงเยอะมากเลยค่ะ มากคือเวลานอนต้องตื่นมาปัดให้ลูกอะค่ะ
กลัวลูกจะเป็นไข้เลือดออก ก็อยากจะได้มุ้งลวด
เพราะว่าบ้านเป็นหน้าต่างรูรั่ว ประตูก็ไม่มีประตูมุ้งลวดปิดอะค่ะ
วันนี้หนูก็เลยจะมาสู้เพื่ออยากนำเงินมาซ่อมแซมบ้าน
อยากมีมุ้งลวดให้ลูกค่ะ ลูกจะได้นอนหลับสบายหลับนานขึ้น
แม่คนนี้จะทำเพื่อลูกให้ดีที่สุดค่ะ
เห็นบอกว่า อยากจะได้ตังค์ไปกำจัดเรื่องยุงก่อนอันดับแรก
บ้านที่เช่าอยู่เนี่ยคุณเบ้นคือมันปลาปลามันทั้งซอยไม่มีน้ำปลาปลาเข้าเลยเหรอคะ
ค่ะทั้งซอยเลยค่ะ ทั้งซอยเลยเอาแล้วมันไม่มีน้ำอย่างนี้แล้วทำไมไม่ไม่ย้ายไปเช่าตรงอื่น

ทำกับข้าวครับ คิดถูกคิดถูกแล้วเดินไปหยิบมีดเลยนะ แล้ว

เนี่ย เอาห้าสิบห้าสิบค่ะ ห้าสิบห้าสิบนี่โอ้โหไม่น่าเสี่ยง นะครับน่ากลัวนะครับถ้าไม่มั่นใจนะครับเราก็มีตัวช่วยให้สามตัวช่วย น่ากลัวมาก
ตลอดการชิงล้านของคุณเบ้นกับคุณยุ้ยนะครับและในยกที่สองนี้นะครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ยกที่สองนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
ยกที่สองเพลงมาครับ
เพลง
จะสักกี่ปี

พี่ก็รอได้
ขอเพียงอย่าเพลออย่าเปลี่ยนใจ

ให้ใครขอร้อง
ดทนตั้งนาน
รอสุขดังฝันเป็นคู่ครอง
เพราะความรักที่คอยหมาย
ปองพ่อเนื้อทองของฉัน
จะสักกี่ปี
ก็รอมาแล้วตั้งมากมาย
จะรอเรื่อยไปให้เธอสงสาร
อย่าตัดเยื่อใย มีต่อกัน
เพราะความรักที่คงมั่น
ไม่พันไม่แปลแม้สักนาที
รักเธอไม่คลายสุดหัวใจสุดหัวใจ
จะหลับตานอนครั้งใด
ยังส่งใจไปหาทุกที
รักเธอไม่คลายสุดหัวใจ
เปี่ยมล้นข้ามปี
เธอจ๋าเธอฟังให้ดี
รักที่มีให้เธอพูด

จะสักกี่ปี
จะรอรอพี่จนหมดลม
จะรอความรักมาชื่นชม

ก็ยังแน่นเหนียว
ไม่เคยสนใจ ชายอื่นคนไหนไม่แลเลี้ยว
รักแต่พี่ด้วยใจเด็ดเดียว

น้องจึงต้อง รอ
รักเธอไม่ไกล สุดหัวใจสุดหัวใจ
จะหลับตานอนครั้งใด
ยังส่งใจไปหาทุกที
รักเธอไม่คลายสุดหัวใจเปี่ยมล้นข้ามปี
เธอจ้าเธอฟังให้ดี
รักที่มีให้เธอผู้เดียว
จะสักกี่ปี
จะรอรอพี่จนหมดลม
จะรอความรักมาชื่นชม
รอแม้นานนมก็ยังแน่นเหนียว
ไม่เคยสนใจ ชายอื่นคนไหนไม่แลเลี้ยว
รักแต่พี่ด้วยใจเด็ดเดียว

น้องจึงต้อง รอ โอ้ยรู้เลยว่าร้อง

คุณเบ้นเก่งแล้วนะคุณเจ้านะดูระแวงระแวงอะเอาจริงนะ

คุณเจ้า ภรรยาร้องเป็นไงบ้างถูกทุกคำไหมฮะ ฟังครับ

อืม อ๋อ เพราะคุณเป็น คนดูเนื้อ
นี่เป็นคนดูเนื้อแล้วก็ซ้อมมาให้เลย
โอ้โหทวงบุญคุณชัดเลยนะ

นี่แทบจะกั้นหายใจเลยนะสามนาทีน่ะ

สิบห้าสิบครับ ได้ไหมคะเป็นห่วงแต่ว่าเป็นคนทวนเนื้อให้
ก็เลยมั่นใจว่ามันถูกทุกคำครับอะยุ้ยเชิญบนเวทีเลยค่ะมา
หลังคุณเบนส์ร้องจบไปแม้มีสีหน้าไม่สู้ดี
แต่สามียืนยันว่าถูกทุกคำ

ต้องมาฟังการประกาศผลกันในช่วงหน้าครับ
แม้แต่นะตอนนี้มันเป็นเงินสะสมร่วมกันนะ

เป็นคนถัดไป รักเธอไม่คลายสุดหัวใจสุดหัวใจ
คุณผู้ชมเอาใจช่วยทั้งสองท่านด้วยนะครับตอนนี้ได้เวลาแล้วนะครับ
ยกที่สองนะครับเงินทุนสะสมมูลค่า
ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ เปิดร้านส้มตำให้แม่ค่ะ เท่าไหร่ครับ
ลวดแล้วค่ะแล้วก็ใช้หนี้ให้แม่ค่ะ

ดาวยั่วค่ะ โอ้โห ชื่อกับมันมากแล้ว ยากง่ายสำหรับยุ้ยขนาดไหน เพลงนี้มันเป็นเพลง แรปอะค่ะ มันจะมีท่อนแรป ใช่ค่ะเนอะเร็วมากอะ มีแรป เป็นท่อนพูดนะฮะ
กับเบ้นนะครับและในยกที่สามนี้นะครับ
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

อุ้ยสาวๆเซตนี้เป็นอะไรกันเนี่ย
เอาล่ะขอให้โชคดีนะครับ
ยกที่สามนะครับยกนี้เงินทุนสะสมมูลค่าสามหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
ยกที่สามเพลงมา

เตือนมาเตือนให้ทราบกันหน่อยมาพักนี้มันเริ่มเจอบ่อย
ก็ประมาณว่าฉันใส่สร้อยเจอบางคนจ้องจะเอาสร้อยเล่นดึงจากคอทั้งที่ห้อยอยู่
พอสะพานกันน่าละห้อยแต่ในใจจ้องจะมาซอย

ใช้อำนาจจัดการพวกทอดสะพาน

ถ้าเกิดเสียแฟนไปช่วยไม่ได้นะ

ปล่อยผ่านต้องจัดให้หนัก

เอาแฟนฉันไปใช้สอยที่บ้าน งั้นต้องระวัง
งั้นต้องระวัง เตรียมจะระวังตัวเช็คตั้งด่าน

ใช้อำนาจจัดการพวกทอดสะพาน

ถ้าเกิดเสียแฟนไปช่วยไม่ได้นะ

อย่าปล่อยผ่านต้องจัดให้หน้า

ถ้าเกิดเสียแฟนไปช่วยไม่ได้นะ

ถ้าเกิดเสียแฟนไปช่วยไม่ได้
นะ โอ้โห เพลง นี้ เพลงนี้ต้อง เก่ง มาก เลยอะ

แฟนนายต้องรีบรำรวยทำไม ต้องกลัวว่า โอกาส ไม่มี พูดเปรี้ยวเปรี้ยว เปรี้ยว
ติดขัดเลยอะเพลงนี้ตอนหัดร้องเนี่ยนาน
ไหม นาน นานค่ะฟัง หลายรอบบางทีฟัง
อย่างเดียวมันผิดอะค่ะต้องดูเนื้อใน

ได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้านไทยรัฐ

วันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกาตรงทั้ง

การนี้ก็เข้มข้นค่ะรายการต่อไป

คือรายการเกมต่อชีวิตค่ะคุณผู้ชม ครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ใน

สวัสดีครับ
ยุ้ยที่เป็นฝ่ายร้องประเดิมใน
ที่สามก่อนแถมยังเจอเพลง
เร็วแบบนี้คนฟังอย่าง

บไม่ทันต่อไปก็จะถึง
คิวของคุณเบนส์ที่จะขึ้นมาร้อง

มาติดตามกันต่อในครั้งหน้า

ท่อนเร็วแต่หนูมั่นใจว่าหนูร้องถูกทุกคำ

ไปด้วยกัน สู้ ถ้าพี่บอมว่าไป
กี้สวยปรบมือสามครั้ง สองครั้งค่ะ จริงๆแล้ว

ก็พร้อมเต็มที่เลยที่จะหา
เลี้ยงภรรยาณช่วงเวลาที่ภรร

ที่สุดในสามโลกแล้วครับ เก่งที่สุดในสามโลก

ขมัน กินข้าวแล้วยังกำลัง
เฮ็ดหยังน้ออ้าย
คือทอดหลายหลายหัวใจ

ยุ้ย เบน ร้อง
เพียงหนึ่งคนครับ

กดกระดิ่ง รับการแจ้งเตือนก่อนใคร ครับ